ความคืบหน้าเรื่องราวที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปี
เขาโพสต์เฟซบุ๊กร้องขอความเป็นธรรม

ใช้ด้ามจอบกระหน่ำตีเข้าไปบาดเจ็บปางตายครับ
แล้วทีนี้เนี่ยตำรวจสามารถตามจับกลุ่มธอมคนนี้ได้
นำตัวไปขอคำมานำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

คือ ลูกชายเขาทนไม่ไหวอะเข้าเต็มเลยอะค่ะ

ซัดไปหมัดหนึ่งเต็ม
ก็เป็นความชุลมุนที่เกิดขึ้นระหว่างที่นำตัวผู้ต้องหา
ก็คือนางสาววราพันธ์แก้วจันทร์อายุ๔๓
เป็นธอมครับก่อเหตุทำร้ายร่างกายแฟนเก่าคือนางบุญช่วยศรีโชธอายุสี่สิบ
ก็หลังจากโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวสุดท้ายตำรวจก็สามารถตามจับตัวได้นะครับ
ตามจับตัวผู้ก่อเหตุมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือบ้านอยู่ที่อายุทยา
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ต้องนำผู้ต้องหาไปขอเข้ามา
ก็ไปก้มกราบตักไปกอดผู้เสียหายนะฮะ
ลูกชายเขาก็เห็นคือแน่นอนคนเห็นคนที่มาทำร้ายแม่ของตัวเองก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่อะครับ
ไปเต็มเต็มหนึ่งทีเข้าไปชกต่อยแล้วก็ทำร้ายนิดหน่อยนะฮะ
ตำรวจก็เลยนำตัว ผู้ต้องหาออกไปรีบนำตัวขึ้นรถไปแล้วก็ห้ามปรามไม่ให้ลูกชายนั้นทำร้ายเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาออกไปทันทีนะครับ
ทีนี้สอบสวนนางสาววราพันธ์ธอมที่ก่อเหตุสารภาพทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริง
เพราะหึงหึงที่ผู้เสียหายเนี่ยแอบไปคบกับผู้ชายคนใหม่คุณผู้ชม
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณวันที่สี่พฤศจิกายนช่วงเย็นนะฮะ
คนนี้เข้าไปหาผู้เสียหายที่บ้านจะไปง้อขอคืนดีมาคบกันใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ผู้เสียหายคิดว่าเออคงไม่น่าจะมีอะไรก็เลยให้กลับมา
แล้วก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่จนสุดท้ายก็มีปากเสียงกันเริ่มหนักขึ้นเริ่มหนักขึ้น
ต่างฝ่ายต่างแยกกันจะไปนอนหลับ
แต่พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเจอผู้เสียหาย โมโหคุณผู้ชมโมโหที่ผู้เสียหายไม่ยอมคืนดีด้วยก็เลยไปเอาด้ามจอบเนี่ย
ตีเสยเข้าไปที่ปลายคางตีซ้ำอยู่ สามสี่ ครั้งจนแน่นิ่งจมกองเลือดไป จากนั้นก็ขี่รถหลบหนีไปนะครับ
ส่วนสร้อยทองโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายที่หายไปทอมที่ก่อเหตุยอมรับเขาเป็นคนเอาไปเองแหละนะไม่ได้เอาไปขายหรอกแต่ว่าเอาไปทิ้งถังขยะที่หน้าวัดศรีโพตำบลคลองสะบัวห่างจากบ้านของผู้เสียหายไปหนึ่งกิโลเพราะว่าต้องการให้ผู้เสียหายนั้นแบบหมดตัวไม่ให้เหลืออะไรนะครับ

อายุก็เยอะกันแล้วด้วยนะคะสี่สิบกว่ากันแล้วนะครับนะฮะ
หลังจากทำแผนเสร็จตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหานะฮะส่งโรงพักพร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัส
ส่วนทำไมไม่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าก็ต้องรอสอบสวนพยานแวดล้อมก่อน

เธอแบบคือรอดมาได้เนี่ยสภาพก็ไม่ได้ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
คือมันหนักหนามากตอนโดนตีดูใบหน้าก็ไม่ปกติเหมือนเดิมเท่าไหร่
เพราะว่ามีบาดแผลที่แบบค่อนข้างจะบอบช้ำปากก็ฉีกเพราะว่าถูกด้ามจอบตีเข้าไปไง
นะฮะ ทางด้านของนางบุญช่วยเธอก็บอกว่า เธอเนี่ยไม่ให้อภัยผู้ต้องหาเด็ดขาด
เพราะเหมือนตั้งใจจะฆ่าเธอให้ตายแต่เธอไม่ตาย
ต้องบาดเจ็บหนักกระโหลกศีรษะแตกกระดูกหักหลายแห่ง
รักษาตัวอยู่ห้องไอซียูนานสองเดือนนะครับต้องกลายเป็นเหมือนคนพิการนะฮะ
คนทุกพลภาพยืนยันนะว่าจะเอาเรื่องสาวทอมคนนี้อดีตแฟนคนนี้ให้ถึงที่สุด นะครับ